ตลอดตลาด

พาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันนะคะ

วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่นะคะเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

ต่อกันที่ราคาของผักกันบ้าง

ใบกะเพรานะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาก็ยี่สิบบาทต่อกิโลกรั
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบ ห้าสิบสอง บาทต่อฟอง